อยากไปที่จังหวัดพิษณุโลกมีป้ายหาเสียงป้ายเดียวเสียวทั้งประเทศ
คือต้องขยี้ตาห้าทีแล้วดูป้ายนี้มีป้ายหาเสียงแบบนี้ด้วย

แล้วมีจริงนะฮะจิ๋มหอมสุด

ข่าวนี้ผมดูอากับกริยาของคุณโรสลินแล้วผมว่าคุณโรสลินอยากอ่าน
คุณเชิญอ่านได้เลย เอออ่านไหม
คุณอย่าโบกมือไหวสิใจผมก็สั่นไหวเหมือนกัน
เป็นป้ายหาเสียงอบตวังทอง จังหวัดพิษณุโลก วารินจิ๋มหอมสุด

คือจะสลับตรงไหนก็ผิดทุกข้อ
จิ๋มวารินหอมสุด วาริมหอมสุดจิ๋ม
ชาวบ้านบอกกูงงว่ะตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเจอป้ายแบบนี้มาก่อน
เอาอย่างนี้ชื่อจริงของคนที่สมัครอบตวังทองพิศนุโลกเนี่ย
เขาชื่อวาริน ชื่อเล่นคือพี่จิ๋ม นามสกุลคือหอมสุด ค่ะ ค่ะ
อ้าวแล้วไปไงไปไงมาไงคือสั่งทำป้ายอ๋อป้ายมันลืมวงเล็บให้เรา
ทำไมต้องเอาชื่อจิ๋มมาชื่อก็คนดังอะคนดังในพื้นที่
ใครก็รู้จักพี่จิ๋มพี่จิ๋มในพื้นที่ดังนั้นชื่อเล่นมันต้องอยู่ในป้ายหาเสียงด้วย
ก็เลยไปถามเจ้าของป้ายก็คือคนที่ลงเนี่ยคือพี่จิ๋มเนี่ย
พอไปเจอพี่จิ๋มแล้วก็ไปเจอชาวบ้านที่ช่วยกันติดตั้งป้ายงงทั้งคู่เลยนะ
เกิดจากความคลาดเคลื่อนในเรื่องของการทำป้ายเดี๋ยวฟังจากพี่จิ๋มฟังจากชาวบ้านด้วยฮะ จากที่มีข่าวออกไป โซเชียลเนี่ยรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับเครียดไหมหรือว่าอยากให้เปลี่ยนป้ายไหม ก็ไม่เปลี่ยนนะคะ เพราะว่ายังไงก็เหมือนเดิม เพราะว่า ก็เหมือนว่าโปรโมตตัวเองไปในตัวนะคะ ตอนแรกตอนแรกเครียดนะเครียดเครียดว่าเอ๊ะ อืม
เราทำป้ายแบบนี้มันผิดไหมอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า สุดท้ายก็คือ เออเหมือนเขาโปรโมทเราไปในตัวอะไรประมาณนี้ อืม
แต่มันไม่มีวงเล็บนี่แหละ ไม่แล้วมันเอาไปไว้ข้างหน้าหอมสุดแล้วน่าจะเอาไว้ข้างหลังไง เออ หอมสุดนี่แหละ จิ๋มนี่ไว้ข้างหลังไง ข้างหลัง ชื่อมัน มันถึง มามา จิ๋ มแล้วก็มา หอมสุดไงเออวงเล็บ วาลินอินหอม วงเล็บจิ๋ม
มันไม่มีวงเล็บด้วยแต่ถ้าถ้าไว้หลังชื่อมันนะไม่มีปัญหาเลย
พี่พูดเฉยๆขอความกรุณาอย่าทำมือได้ไหม จิ๋มหอมสุด วาลินจิ๋มหอมสุด อ่า อ่า
คือพี่จิ๋มอย่าไปหวั่นไหวตอนนี้คนเขารู้จักพี่ทั้งประเทศ ไม่ใช่เฉพาะพื้นที่นะฮะไม่ใช่เฉพาะพื้นที่เท่านั้น ดังเลยป้ายเดียวดัง
โอ้โหอย่าไปเปลี่ยน มาแล้วกำลังมา ฮะ ป้ายเดียวเสียวทั้งประเทศแล้วรู้จักกันหมดแล้
พี่จิ๋มพาไปพิสูจน์เลยอะ พี่จิ๋มพาไปพิสูจน์ พิสูจน์ป้ายพิสูจน์ป้าย อะไรฮะ พิสูจน์ป้ายของ อ๋อ
คือผิดทุกข้อไม่ว่าแกจะวางตรงไหนก็ผิดถ้าไม่มีวงเล็บผิดหมดเลย
แต่ส่วนตัวผมนะถ้าวางแล้วดูซอฟต์ที่สุดผมว่าชื่อนามสกุลแล้วค่อยตามด้วยชื่อเล่น
วา เออผมว่า soft สุด วารินหอมสุดจิ๋ม จิ๋มวารินหอมสุด หรือวารินจิ๋มหอมสุด
พอเถอะพอเถอะ พอเถอะ เออ คุณต้องการแบบไหน แล้วแต่พี่จิ๋มเขา
พี่จิ๋วก็จัดให้เรียบร้อยแล้วนะฮะยืนยันอย่างนี้ว่าจะไม่มีการเอาวงเล็บออก
เพราะว่ามันมีความดังเกิดขึ้นแล้ว
จากป้ายพี่จิ๋มแล้วมีป้ายที่การหาเสียงไม่เกี่ยวเนื่องแต่ประการใดเลยฮะ
เป็นป้ายขอความอนุเคราะห์จากบรรดาลูกศิษย์ลูกหาพาไปที่วัดแห่งหนึ่งฮะ

และฮือฮากันมาอีกป้ายหนึ่งรวมถึงของป้ายของพี่จิ๋มด้วย

เป็นป้ายที่จังหวัดสุรินที่สังขะนะฮะลูกศิษย์ลูกหาก็มากมาย
บอกเออเห็นป้ายนี้แล้วอยากทำบุญทันที